ที่จังหวัดนครนายกนะคะมรรคนายกของวัดแห่งหนึ่งค่ะ
ถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแล้วเอาศพไปวางบนสรรเขื่อน
คือตอนแรกก็สงสัยนะคะว่าอย่างแรกแหละเป็นใครมาจากไหนนะคะ
สรุปย้อนกลับไปเป็นชาวเมียนมาร์
แต่มาเป็นมรรคนายกที่วัดนะคะในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปทะเลาะกับชาวเมียนมาร์อีกกลุ่มหนึ่งถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมนะคะ
ศพที่เจอเจอที่สรรเขื่อนคลองท่าแพรตำบลปากภูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
สภาพศพคือนอนคว่ำหน้าค่ะท่อนล่างเปลือยใกล้กันมีกางเกงขายาวลายพรางของผู้ตายตกอยู่
และพบรอยเลือดเป็นหย่อมกระจายหลายจุด
อกจากนี้มีร่องรอยการต่อสู้รอบจุดที่พบศพด้วย
เจ้าหน้าที่จะต้องขนย้ายศพขึ้นเรือนะคะแล้วมาชนะสูตรอีกครั้งที่ลานดินของวัดท่าแพ
ซึ่งอยู่ติดกับสรรเขื่อนตรวจสอบตามร่างกายค่ะ
พบร่องรอยการถูกทำร้ายหลายแห่งโดยเฉพาะขมับด้านซ้าย
มีรอยถูกกระแทกด้วยของแข็งกระดูกเบ้าตาร้าว
รอยแผลจากการถูกของมีคมตามลำตัวหลายแห่งศพเริ่มแข็งและขึ้นอืด
ทำให้คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสิบชั่วโมงนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายชื่อนายโอเล่ค่ะเป็นชาวเมียนมาร์
เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นลูกจ้างประจำเรือประมง
แต่ปัจจุบันมาอาศัยอยู่ในวัดท่าแพ้ซึ่งใกล้กับจุดเกิดเหตุ
คอยช่วยเหลือกิจการงานของวัดจนได้รับความไว้วางใจจากเจ้าอาวาส
ให้เป็นมรรคนายกนะคะ ทีมข่าวของเราไปถามชาวบ้าน
ได้ข้อมูลสำคัญมาค่ะชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าคืนก่อนพบศพ
ชาวบ้านและพระลูกวัดให้การกับตำรวจด้วยนะคะบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะวิวาดกัน
แต่ไม่มีใครเอกใจว่าจะกลายเป็นเรื่องร้ายแรงจนกระทั่งช่วงสาย
มีคนไปพบศพนายโอเล่ค่ะ ตำรวจนะคะได้ควบคุมตัว
ผู้ต้องสงสัยเป็นลูกเรือชาวเมียนมาจำนวนสามคนที่มาอาศัยอยู่
ลักษณะเป็นบ้านเช่าอะค่ะอยู่ติดกับวัดนำตัวไปสอบสวนที่สพเมือง
นครศรีธรรมราชจากการสอบสวนทราบว่ากลุ่มลูกเรือชาวพม่า
มาทำงานเป็นลูกเรือประมงแล้วก็เช่าบ้านอยู่ติดกับวัดเนี่ย
ไม่พอใจนายโอเล่ที่มักจะดุมักจะด่าไม่ยอมให้ชาวเมียนมาร์
ดื่มสุราในเขตวัด เจ้าหน้าที่คาดว่าความไม่พอใจนี้เอง
ทำให้กลุ่มลูกเรือชาวเมียนมาโกรธแค้นจับนายโอเล่แก้ผ้า
แล้วก็รุมทำร้ายด้วยของมีคมและของแข็งอย่างโหดเยี่ยม
แล้วก็เอาศพมาวางไว้ที่สรรเขื่อนแห่งนี้ค่ะ ล่าสุดตำรวจคุมตัวเพื่อนของผู้ตายมาสอบปากคำแล้วนะคะ
เพราะมั่นใจว่าน่าจะเป็นผู้ต้องหาที่เกาะเหตุเพราะมีพยานระบุว่าอยู่ด้วยกัน
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะก็เดี๋ยวต้องรอดูการขยายผลจากตำรวจนะคะ